คุณผู้ชมครับเมื่อวานตรงกับวันที่สิบเดือนสิบนะฮะตามความเชื่อทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นวันแรง
เมื่อวานเป็นวันพระด้วยนะชาวบ้านทางภาคเหนือก็ต้องทำพิธีกัน
เขาเรียกว่าพิธีแห่ไม้ค้ำต้นสนนะฮะเพื่อเป็นการเอาเลิกเอาใช้ให้มันค้ำคูณ
เพื่อความเป็นสิริมงคลอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะฮะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะ
อันนี้เป็นความเชื่อทางภาคเหนือนะครับงานพิธีนั้นจัดขึ้นที่บริเวณหน้าพระอุโบสถ
เป็นอุโบสถเงินหลังแรกของโลกที่วัดศรีสุพรรณอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
พระครูพิทักษุธิคุณเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณจัดพิธีจุดเทียน
ถวายไม้ค้ำแล้วก็ไหว้องค์พระพิคเนธ
ภาษาเหนือไม้ค้ำเนี่ยเขาเรียกว่าไม้ค้ำสลีนะหรือว่าไม้ค้ำต้นโพนี่แหละครับ
เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยตรงกับวันที่สิบเดือนสิบโอ้โหความเชื่อทางโหรศาสตร์ชาวเชียงใหม่เขาบอกว่าเฮ้ยวันแรงแล้วก็วันพระด้วย
ก็เลยทำให้ชาวเชียงใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวนั้นต้องมีการร่วมกันทำพิธีไหว้พระ
พร้อมทั้งร่วมกันทำพิธีแห่ไม้ค้ำแห่ไม้ค้ำต้นสนอันนี้
แล้วเอาไปคำต้นโพนะคุณผู้ชม
เพื่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขให้มันค้ำคูณชีวิตอยู่ดี
เพื่อความเป็นสิริมงคลอะไรแบบนี้
แล้วก็ไปกราบไหว้องค์พระพิคเนตเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
ที่บริเวณหน้าพระอุโบสถเงินซึ่งคนไปร่วมพิธีเยอะมากเลย
เราก็ไม่ค่อยได้เห็นนี่ฮะโอ้สาธุด้วยนะฮะ
สำหรับวัดศรีสุพรรณเนี่ยวัดเก่าแก่คุณอายุเนี่ยกว่าห้าร้อยปีแล้ว
สิ่งที่โดดเด่นของวัดนี้ใครไม่เคยไปไปได้
ถ้าไปกลางวันคุณจะเห็นพระอุโบสถเงินหลังแรกของโลก

ลักษณะเป็นพระอุโบสถเงินทรงล้านนาสร้างด้วยโลหะเงินและดีบุก
กลางวันนะโอ้โหสวยกลางคืนก็เล่นไฟแบบนี้
และเป็นฝีมือและภูมิปัญญาของช่างท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงด้านการทำเครื่องเงินนะ
ทางภาคเหนือแล้วก็มีองค์พระพิคเนธ
ที่ช่างเนี่ยร่วมใจกันปั้นขึ้นมาให้เสร็จภายในหนึ่งวันเท่านั้นนะฮะ
ใครอยากไปก็ไปได้วัดศรีสุพรรณอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเอานำมาฝากกันในส่วนของเมื่อวาน